ไปดูหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องราวขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สมุทรปราการค่ะ
กรณีคุณแม่อายุสักประมาณ
เธอเป็นแคดดี้ทำงานอยู่ที่สมุทรปราการนะ
มาร้องเรียนกับสื่อบอกว่าลูกของเธอคือไม่สบาย
คุณครูประจำชั้นก็นำตัวน้องไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ตำบลฉลงปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยคุณผู้ชมให้รอ
ให้นอนรอแบบนั้นนานสักประมาณสี่ชั่วโมง
จนกระทั่งน้องเสียชีวิตในที่สุด
คุณแม่ก็เลยบอกว่าตอนนี้คืออยากขอความเป็นธรรม

คือสภาพตอนที่คุณแม่ไปถึงเนี่ยร่ำไห้นะคะ
เพราะว่าเข้าไปคือน้องก็หมดสติแล้วนะ
น้องเนี่ยก็คือน้องน้ำเพชรอุดมกันหรือว่าน้องน้ำอายุหกขวบ
เป็นน้องนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่๑
โรงเรียนวัดบางฉลงในตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เอาความคืบหน้าก่อนนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้น
วันนี้ตำรวจต้องเรียกทั้งคุณพ่อคุณแม่
คุณครูประจำชั้นแล้วก็คนที่เห็นเหตุการณ์
คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติม
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นส่วนเรื่องการช่วยเหลือเยียวยา
เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะคะเล่าย้อนกลับไปแบบนี้ก่อนนะคะ
เรื่องของเรื่องที่มันเกิดเป็นเรื่องแดงขึ้นมาเนี่ย
เนื่องจากว่าผู้สื่อข่าว ได้รับแจ้งจากผู้หญิงอายุสักประมาณ สี่สิบสอง ปี
ว่าลูกสาวของเธอถูกอนามัยแห่งหนึ่ง
ไม่ส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาล
ให้รอนอนแบบนั้นนะคะนอนรอความช่วยเหลือเนี่ย
สักประมาณสี่ชั่วโมงสุดท้าย น้องเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงที่เป็นแม่ก็คือนางสาวนงเยานะ
นางสาวนงเยาเธอบอกว่า ลูกของเธอเนี่ยเดิมทีเดียวเป็นเด็กแข็งแรง
ไม่มีโรคประจำตัวช่วงเช้าของเมื่อวานก็คือวันที่สิบกันยายน
ช่วงเช้าก่อนที่จะไปโรงเรียนลูกก็บ่นปวดท้อง
ยังถามเลยว่าไปโรงเรียนไหวไหม
ลูกก็บอกว่าไปไหวเพราะว่าน้องเป็นคนชอบเรียนหนังสือ
เธอก็เลยตัดสินใจให้น้องไปเรียนตามปกติ
ส่วนตัวเธอก็ไปทำงานเป็นแคดดี้ของสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งก็ใกล้ๆกับโรงเรียนน้องแหละค่ะ
หลังจากที่เข้าไปทำงานเธอก็ปิดโทรศัพท์มือถือทันทีตามปกติ
แบบที่เคยทำแต่เดิมมา
จนกระทั่งเวลาเลิกงานสักประมาณสี่โมงเย็น
เธอไปเปิดโทรศัพท์มือถือเท่านั้นแหละค่ะ
ข้อความไลน์เด้งขึ้นมาเยอะเลยนะคะ
มีข้อความไลน์จากกลุ่มเพื่อนซึ่งเป็นเพื่อนผู้ปกครองด้วยกันบอกว่า
อาการลูกแย่มากลูกปวดท้องอย่างหนัก
นอนพักรักษาตัวอยู่ที่อนามัยแห่งหนึ่ง
ใกล้โรงเรียนที่ลูกเรียนก็คือโรงเรียนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางฉลงเนี่ยนะคะ
จากนั้นตัวเองก็คือคุณแม่รีบเดินทางมาที่อนามัยดังกล่าว
พอไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมภาพนี้เลย
พบว่าน้องนอนหมดสติตัวซีดปากเขียวอยู่บนเตียงคนไข้
หลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่อนามัยมาถามนะคะ
มาถามว่าจะส่งต่อตัวน้องไปรักษาเลยหรือเปล่า
เธอก็งงว่าเอ๊ะทำไมต้องมีลักษณะคำถามแบบนี้
ก็ในเมื่อก็เห็นอยู่ว่าลูกเธอนอนหมดสติ

หนักขนาดนั้นแล้วตัวซีดปากเขียวแล้วนะคะ

แบบนี้ตัดสินใจอุ้มลูกใส่อ้อมอกค่ะ
วิ่งลงมาจากอาคารเพื่อไปหารถไปโรงพยาบาลบางพลี

ตอนนั้นเธอบอกเลยนะว่าเธอช็อกมาก

แล้วก็ไม่คิดเลยนะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับครอบครัวเธอ

ไปเห็นรถเก๋งปริศนาคันหนึ่งจอดอยู่ในอนามัย
เจ้าของคันที่ คนขับรถเก่งคันนี้

เดี๋ยวจะพาไปส่งโรงพยาบาลบางพลีให้
เธอก็อุ้มลูกของเธอขึ้นไปบนรถ
จนกระทั่งมาถึงระหว่างทาง
คนขับรถก็บอกว่าให้ลงจากรถ
แล้วก็ต่อแท็กซี่ไปโรงพยาบาลบางพลีด้วยตัวเอง
หลังจากนั้นเธอก็บอกว่าไม่เป็นไรนะ
เธอตัดสินใจเรียกแท็กซี่
ซี่ก็พามาที่โรงพยาบาลทันทีค่ะ

ลูกเริ่มชักหมดสติหนักกว่าเก่านะคะ

เพราะว่าลูกคือหมดสติตอนนี้ไม่รู้ตัวแล้วนะ

ลูกเสียชีวิตก่อนที่จะมาถึงห้องฉุกเฉิน

ค่ะ ส่วนการสอบถามครูประจำชั้นนะคะ
ก็คือคุณครูสรินานนินโต
คุณครูก็มีการพูดคุยนะคะก็
คุณครูบอกว่ามีอาการปวดท้อง
น้องน้ำมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง
ฟุบล้มกองกับพื้นเลย
ครูประจำชั้นตอนแรกพาไปเข้าห้องพยาบาลก่อน
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ถามว่าไหวไหม
จะกลับไปเรียนไหมน้องน้ำยืนยันเหมือนเดิมว่า
กลับไปเรียนแต่พอกลับไปเรียนปุ๊บนะคะ

จุดสุดท้ายที่เห็นท่าไม่ดีคือไปจับตัวน้อง

อุณหภูมิในร่างกายมันลดต่ำลงแล้วค่ะ

น้องก็ยืนยันเหมือนเดิมว่ายังปวดท้องอยู่นะคะ
แล้วก็เลยตัดสินใจไปบอกครูพันละ

ก็คืออาจารย์เลิศชายใจทัศน์นะคะ
วานให้ไปส่งโรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพแถวโรงเรียนให้หน่อย
ตอนที่ไปเป็นช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที
พอไปถึงโรงพยาบาลคุณครูก็นั่งรออยู่ที่หน้าห้องพยาบาล
รอดูอาการของน้องฟังเสียงคุณครูพละ
ที่ไปส่งตัวน้องที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางฉลงค่ะ
น้องเขามีอาการยังไงบ้างครับ ก็ ไม่ค่อยมีแรงนะครับ ใช่แต่ก็ แต่ก็ แต่ก็รู้สึกตัวปกติครับ ไม่ค่อยมีแรง เด็กเริ่มเพลีย นานไหมครับที่คุณพยาบาลหรือ
หมอจะมาดูนี่อะไร ดูเลย ดูเลยใช่ไหมครับ แล้วคุณหมอได้แจ้งทางคุณครูว่ายังไง
ก็ คุณหมอถามอาการผมมาว่าน้องเป็นอะไรมาอะไรอย่างนี้ครับก็บอกว่าน้องมีอาการอาเจียนอะไรไหม
ก็แจ้งตามตามที่ได้ได้รับแจ้งมาใช่ครับทาง
คุณหมอก็ดูแลเบื้องต้นครับก็ดูแลเด็กอยู่ครับ

ก็คือเท่าที่เราดูด้วยสายตาเราเองน้องก็ยังไม่ได้มีอาการหนักมาก

แล้วหลังจากนั้นนานไหมครับน้องถึงมีอาการขึ้นมา เอ่อ ก็
คือณตอนนั้นน้องก็อยู่ในห้องนะครับ
คือคือหมอก็หมอพวกนั้นก็ก็ดูแล อยู่ในความดูแลของโรงพยาบาล ใช่ผมก็ออกมานั่งข้างนอกเพื่อให้ให้ให้ให้ให้เป็นเรื่องของทางทางแพทย์ทางหมอเขาครับ สิ่งที่คุณแม่ตั้งคำถามแล้ว
ก็ต้องการคำตอบคุณแม่ก็คือนางสาวนงเยาวแดนเมืองแทน
บอกว่า หนึ่ง ทำไมตั้งแต่คุณครูประจำชั้นเอาน้องไปส่งที่โรงพยาบาลก็คือสักประมาณเที่ยงครึ่ง
ตอนนั้นเนี่ยคือ
อนามัยทำไมรู้ว่าตัวเองรักษาไม่ได้
ไม่ยอมส่งต่อไปโรงพยาบาลที่ใหญ่กว่า

ตอนนั้นคุณผู้ชมมีเพื่อนที่เป็นผู้ปกครองของเพื่อนของน้องที่เสียชีวิต
พยายามที่จะขอตัวลูกไปส่งโรงพยาบาลบางพลี
แต่เจ้าหน้าที่ปฏิเสธแล้วก็อ้างว่า
ต้องเป็นแม่หรือพ่อเท่านั้นจึงจะสามารถเคลื่อนย้ายส่งต่อได้
เนื่องจากต้องรอให้แม่หรือพ่อมาเซ็นเอกสารซะก่อน
ทำให้ลูกสาวที่ปวดท้องอย่างรุนแรงคือนอนรอ
นอนรอที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ตั้งแต่เที่ยงครึ่งจนกระทั่งถึงสี่โมงครึ่ง
กว่าที่ตัวเองจะทราบเรื่องเนี่ยนับเวลาดู

ถามกลับไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งนี้
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมนายแพทย์พรณรงค์ศรีม่วง
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ตอนนี้รับทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับญาติ

บอกว่าเรื่องนี้ทางสาธารณสุขจะไม่นิ่งเฉย
และจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
แต่เอาล่ะเบื้องต้นเรื่องของการเยียวยาความเสียหาย
ก็ได้มีการใช้ช่องทางของมาตรา สี่สิบเอ็ด พรบ.

ในการช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีอันนี้เดี๋ยวก็ต้องส่งตัวน้องเนี่ยไปผ่าพิ
สูจน์ชนะสูตรศพดูนะคะว่าที่สุดแล้วจริงน้องเสียชีวิตเพราะอะไรกันแน่

แต่ว่าเป็นเรื่องที่ให้น้องนอนรอตั้งสี่ชั่วโมงนานมากนะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรู้ว่าตัวเองเนี่ย

อาจจะไม่มีความพร้อมในเรื่องของการดูแลรักษา
ก็ถ้าเกิดว่าเห็นท่าไม่ดีก็ต้องรีบส่งต่อค่ะ ค่ะ
ก็ต้องรอดูต่อไปว่าสรุปแล้วน้องเสียชีวิตเพราะอะไรด้วยอาการปวดท้องเนี่ยนะคะ